คุณผู้ชมครับวันนี้วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
เรามีเรื่องราวของคู่รักที่เป็นชายรักชาย
คงต้องบอกว่าปัจจุบันสังคมเปิดกว้างเรื่องของความรักมากขึ้น
ไม่ได้มีการปิดกั้นก็ยอมรับเรื่องของความรัก
ระหว่างเพศที่สามหรือว่าเพศทางเลือกไม่ว่าเป็นชายรักชาย
หรือจะเป็นธอมรักษาประเภทสองทุกคนก็เปิดรับมากขึ้น

คู่รักคู่หนึ่งคุณผู้ชมเขาเป็นคู่รักชายรักชายครับ
ไม่ต้องจดทะเบียนสมรสแต่ว่าเขาสามารถอยู่กันได้ด้วยความเข้าใจ
แล้วก็สามารถอยู่กันมายาวนานถึงยี่สิบปีแล้ว
เพียงแค่ความเข้าใจระหว่างคนสองคน
แม้จะเป็นคู่ผู้ชายกับผู้ชายก็ตามนะครับ
ติดตามเรื่องราวนี้กับรายงานของคุณนันทพรธาวระเลยครับ
เครื่องปั้นเซรามิกของขวัญชิ้นเล็กแต่กลับมีคุณค่าทางจิตใจ
จนไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ของความรักคู่นี้
เพราะเป็นเหมือนตัวแทนความผูกพัน
ที่มีให้กันตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี
กมลเศษเก่งการเรือถ่ายทอดเรื่องราวความรัก

เกิดขึ้นระหว่างลงพื้นที่ร่วมทำกิจกรรม
ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี
และได้พบกับธีรเดชบุญมางำ
ซึ่งช่วงนั้นเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการทำความรู้จัก

แต่ด้วยช่วงวัยที่ห่างกันกว่าสิบปี
ทำให้ทั้งคู่ต้องใช้ความเข้าใจ
ปรับตัวเข้าหากันมากกว่าการใช้อารมณ์ตัดสิน
ความเข้าใจเนี่ยสำคัญใช่ไหมครับ

เริ่มที่ความรักเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาก่อน
พอเจอเจอเขาครั้งแรกเนี่ยเขายังวัยรุ่นใช่ไหมฮะ
เราก็ต้องพยายามที่จะทำให้มันรู้สึกว่า
มันไปด้วยกันได้ เวลาทะเลาะกันทำยังไง

พอหยุดไปเนี่ยเรื่องอย่างมันก็จะวางลง
แล้วเวลามันก็จะทำให้หาย

และเทคโนโลยีโลกโซเชียลยังไม่สะดวกเหมือนปัจจุบัน

เพราะทั้งคู่ติดต่อกันด้วยการเขียนจดหมาย

ธีรเดชเล่าว่ารู้สึกสบายใจทุกครั้ง

ก่อนเขาจะตัดสินใจเดินทางมาเรียนต่อที่กรุงเทพมหานคร
และเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน
ที พี่เขากลับไปขอที่อยู่ใช่ไหมครับพี่เขาเขียนจดหมายมาก็เขียนตอบคือมันไม่เชิงเหมือนกับ ที่เราเคย รู้สึกว่าผู้หญิงผู้ชายติดต่อกันอะเป็นเหมือนกับพี่ชายมากกว่าคุยกัน ท่ามกลางแรงกดดันจากคนรอบข้างในยุคนั้น

ต่างจากปัจจุบันที่ทุกเพศกล้าแสดงตัวตนของตัวเองมากขึ้น

เพราะเป็นเสมือนสัญญารักแทนใจ
ของการเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่
แม้สังคมไทยยังไม่มีกฎหมายให้คู่รักเพศเดียวกัน
สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้

มองว่าทะเบียนสมรสเป็นเพียงกระดาษใบหนึ่ง
ที่ไม่ยั่งยืนเท่าความรู้สึกของคนทั้งสอง
พี่ว่าจิตใจสำคัญกว่ากระดาษแผ่นหนึ่ง
กระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นไหมฮะในสังคมไทยเนี่ย
ถ้าขาดความเข้าใจขาดความรักขาดการอภัย

ให้เขียนสิบใบเนี่ยก็แป๊บเดียวก็ฉีกทิ้ง
ปัจจุบันทั้งคู่ทำหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์
ภายใต้คลินิกสุขภาพฟ้าสีรุ้ง สาขารามคำแหง
ร่วมกับสมาชิกอีกกว่า หนึ่งร้อย คน
การทำหน้าที่จิตอาสามาตลอดทั้งชีวิตของพวกเขา

จะค่อยปรับเปลี่ยนทัศนคติของคนในสังคม
ให้ยอมรับความแตกต่างมากขึ้น
เพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
เรื่องราวการใช้ชีวิตคู่ของรักข้ามเพศคู่นี้
สะท้อนให้เห็นมุมมองแนวคิดของความรัก

ทุกคนล้วนต้องการความรักและความเข้าใจ
รวมถึงต้องการการยอมรับจากคนรอบข้าง
เพราะนั่นคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะได้รับ